ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูวินาทีชีวิตหน่อยคุณผู้ชมคลิปนี้เกิดขึ้นเร็วมาก
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาขี่มาแล้วมาด้วยความเร็วปรากฏรถเก๋งมาตัดหน้า
พอรถเก๋งมาตัดหน้าปั๊บมอเตอร์ไซค์เบรกไม่ทันหักไปชนกับกระบะแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ดูพร้อมกันค่ะ
คุณผู้ชมคือภาพจากหลายมุมเลยค่ะแต่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ
คือมันเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวอยู่ตรงปากทางเข้าถนนสายซอยห้าที่ตำบลมาบยางพรที่ปลวกแดงระยอง
ครับ โอ้โห เห็นคนไหมครับ? เนี่ย

ใช่มอเตอร์ไซค์เนี่ยซ้อนกันมาสองคนนะคะ

แล้วจังหวะนั้นเนี่ยคือก็ถูกรถเก๋งสีดำตัดหน้า
เพราะว่าสีรถเก๋งดำก็จะเลี้ยวเข้ามาในซอย
เอามอเตอร์ไซค์เบรกไม่ทันไปชนรถกระบะที่อยู่หน้าปากซอย

นี่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่กระเด็นมาอยู่ตรงนี้
พอจะลุกได้บ้างถามว่าอีกคนไปไหน
นู่นอีกคนตกท้องร่องตกคูข้างถนนไปแล้วนะฮะ
ก็เห็นไหมว่ามีพลเมืองดีรีบลงไปช่วย

หลายคนดูมาถึงตรงนี้แล้วอุ๊ยใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าทั้งคนขี่คนซ้อนมอเตอร์ไซค์ลงมาแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีคนเสียชีวิตนะ
แล้วคนก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเอามาแชร์
เพื่อที่จะให้คนที่ใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวัง
ย้ำเตือนต่อให้เป็นรถทางตรงเราก็ต้องระวังเรื่องความเร็ว
ส่วนรถที่จะเลี้ยวรถที่จะยูเทิร์นต่าง

ก็คุณดูสิตอนอยู่หน้าปากซอยเนี่ยโอ้มันวุ่นวายอะไรกัน

คันหนึ่งก็จะรอเลี้ยวขวาคันหนึ่งจะเลี้ยวซ้าย
คันนู้นจะเข้าซอยนะฮะคันนู้นจะเลี้ยวไปทางนู้นอีก